จอกันอยู่เหมือนเดิมนะว่าตกลงแล้วเรื่องนี้จะจบลงยังไง
ตอนนี้ผ่านมาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะข่าวลือเรื่องมือที่สามนี้นะคะที่ยังมีหลายคนในโซเชียลนะ
มีการขุดมีการโยงกันไม่เลิกจริงนะฮะ
แต่ในเรื่องคำตอบของเบลล่าเนี่ยเขายืนยันไปแล้วนะ
เรื่องนี้ว่าที่เลิกรากันเนี่ยไม่ใช่สาเหตุเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพอฝ่ายชายเนี่ยยังไม่ได้ออกมาพูดเนาะพี่เวีย
เราก็รอกันอยู่ชาวเน็ตก็เลยพุ่งเป้าไปที่พี่เวียกันยกใหญ่เลย

เมื่อวานนี้ค่ะแฟนคลับคนรักพี่เวียบอกว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้จริงแล้วนะ
การที่พี่เวียยังไม่ได้ออกมาพูดมันก็ไม่ได้หมายความว่า
ชาวเน็ตจะมาจับผิดหรือโยงประเด็นมั่วไปหมดได้แบบนี้นะคะ
ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้คุณผู้ชมในโลกโซเชียลเหล่าแฟนคลับพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้กับพี่เวียกันแบบท่วมท้นเลยค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นแฮชแท็กเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
เทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาหลายชั่วโมงอยู่

ชาวเน็ตทั้งเอฟซีพี่เวียต่างก็พากันออกมาทวิตข้อความปกป้องพี่เวียนะคะ
คอมเมนต์บอกว่าติดตามพี่เวียเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการแรกเลย
พี่เวียเป็นคนที่รักใครก็รักนาน
คบกับใครยาวนานมาตลอดค่ะ
เรื่องข่าวลือมือที่สามเนี่ยไม่เคยทำลายความสัมพันธ์ได้นะก่อน
อันนี้มันก็มีมาเรื่อยอยู่แล้วเนาะกระแสข่าวแบบนี้
จนตอนนี้ค่ะชาวเน็ตและเพจบางเพจนี้นะคะ
พยายามโยงให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ว่าเขาเลิกกันเพราะมีมือที่สามไปซะแล้ว
คนที่รักพี่เวียจริงเนี่ยแฟนคลับเนี่ยเขาก็เลยมาเบรกว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้หรอกนะ
อย่ามาจับผิดคนอื่นเดือดร้อนกันไปหมดค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าสิบห้าธันวาคมนี้เจอกันได้เลยนะ
เพราะว่าพี่เวียเนี่ยเขามีคิวออกงานอีเวนต์บรรดา เอฟ ซี คนรักพี่เวียเนี่ยจะพากันไปให้กำลังใจกับพี่เวียด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วไหนก็ไหนคุณผู้ชมพอพูดประเด็นเรื่องมือที่สามคนที่โดนโยงจนอ่วมกว่าใครนี่คนนี้เลยค่ะ
ในนักแสดงที่ไปถ่ายหนังภารกิจหมูป่า

ถ่ายทำกันที่ออสเตรเลียนะไปกันหลายเดือน
แต่ก็มีนักแสดงชาวไทยอีกหลายท่านนะ
ในไอจีของน้องเนี่ยก็โดนชาวเน็ตที่แบบว่า
คิดโยงไปแล้วคอมเมนต์แซะกันไม่เลิกเลยนะ
ทั้งที่ตัวน้องเองก็ออกมายืนยันแล้วว่า
ข่าวลือเรื่องมือที่สามเนี่ยไม่เป็นความจริง
และข่าวลือดังกล่าวกระทบกับความรู้สึกของตัวเธอ
แล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะฮะ

แล้วก็ร่ายยาวข้อความปกป้องน้องพลอยนะ

แล้วก็บอกด้วยว่าเพื่อนพี่นักแสดงทุกคนเนี่ย
รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
ออสเตรเลียความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นยังไง
ไม่ต้องไปคาดเดากันไปแบบนั้นทุกคนเข้าใจในตัวพลอย
เช่นเดียวกับคุณอ้ำธีระค่ะก็ได้โพสต์ภาพ
แล้วก็เขียนข้อความไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าให้พลอยเข้มแข็งเดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏในเร็ววันนั่นเองนะคะ
เอาเป็นว่าเอฟซีคนรักพี่เวียหรือว่าใครก็ตามที่แบบติดตามข่าวนี้อยู่
รอกันดีกว่ารอพร้อมกันฟังจากปากพี่เวียนะคะ
ธันวาคมนี้แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับพี่เวียแล้วก็เบลล่าตลอดไปนั่นเองนะคะ
ยังกดไลค์ให้กันตลอดนะคะก็กำลังใจสำคัญค่ะ
อย่างที่เชอรี่บอกไป สิบห้า ธันวาคมรอดูนะคะ ว่าพี่เวียจะตอบยังไงกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวรอวันที่สิบห้านะคะแต่